ส่วนเรื่องของการจราจรนะคะ ทางด้านของกองบังคับการตำรวจนครบาล
ก็แจ้งที่จะปิดการจราจรถนนโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็ถนนต่อเนื่องอย่างเต็มรูปแบบทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เส้นทางค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ตุลาคมนี้
ราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า
ตำรวจนครบานได้วางแผนปิดถนนเต็มรูปแบบ ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง
เนื่องจากคาดการณ์ว่าวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคมนี้
จะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง
แต่จะพิจารณาผลกระทบการปิดจราจรในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมก่อน
ถ้าหากสามารถทำได้วันที่ สามสิบ ตุลาคม
อาจจะปิดถนนแค่ แปด เส้นทางเช่นเดิม
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนประชาชนด้วยค่ะ
ก็อย่างเช่นถนนหน้าพระรานตลอดสาย

ถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพถึงแยกป้อมเผด็จ
ถนนพระจันทร์ ถนนเจริญกรุง
จากวงเวียนรอดอถึงแยกสะพานมอน
ถนนพระพิพิธ ถนนราชดำเนินนอก จากแยกจปรถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนนครสวรรค์จากแยกจักรพรรดิพงศ์ถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนหลานหลวงจากแยกหลานหลวงถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนราชดำเนินกลาง ถนนจักรพงษ์จากแยกตัดถนนข้าวสารถึงถนนราชดำเนินกลาง
และถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าจากแยกอรุณอมรินทร์ถึงแยกผ่านพิภพ
สำหรับเส้นทางเลี่ยงเพื่อความสะดวกในการเดินทางก็มีดังต่อไปนี้นะคะ
หนึ่งคือกรณีรถที่มาจากทางด่วนยมราชก็ให้ใช้เส้นทางถนนพิษณุโลก
ส่วนกรณีที่ใช้รถบนทางพิเศษที่มาจากแจ้งวัฒนะจะไปทางงามวงวาน
ให้ซ้ายออกคู่ขนานตรงทางด่วนประชาชื่น เพื่อออกไปทางถนนรัชวิภาและถนนวิภาวดี
ส่วนรถที่มาจากทางด่วนประชาชื่นลงทางด่วนพระรามหก
ที่มาจากทางด่วนมักกะสันให้ลงทางด่วนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ที่มาจากทางด่วนพระรามสี่ให้ลงทางด่วนหัวลำโพงค่ะ
และรถที่มาจากต่างระดับศรีนครินทร์ลงทางด่วนพระรามเก้าและใช้ทางพื้นราบ
ส่วนกรณีประชาชนจากฝั่งธนบุรีที่จะเข้ามาร่วมงานพระราชพิธี
ขอให้ใช้บริการเรือข้ามฟากมาท่าพระจันทร์และท่าช้างดีกว่านะคะ
ถ้าหากเป็นรถส่วนบุคคลค่ะจะไม่อนุญาตเด็ดขาด
มีการกำหนดจุดจอดรถไว้ เก้า แห่งรอบกรุงเทพมหานคร
โดยทางทิศเหนือ สอง แห่ง ก็คือที่ Impact เมืองทองธานีและฟิวเจอร์พาร์ค
ส่วนทิศใต้บริเวณพุทธมณฑลเซ็นทรัลศาลายาและเซ็นทรัลพระรามสอง
ทิศตะวันออกที่เมกะบางนา เซ็นทรัลเวสเกต และสโมสรตำรวจ
รวมถึงแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสัน
ขณะที่ขากลับก็จะมีจากบทเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่เปิดการจราจรเร็วเกินไปก็เลยมีการวางแผนรองรับ
ตำรวจจะยังคงปิดการจราจรต่อไปอีกประมาณ สามสิบ นาที
เพื่อเป็นการประสานให้รถขสมกเข้ามาในพื้นที่ฝั่งละสิบคัน เป็นการระบายประชาชน
ที่หนาแน่นออกไปบางส่วน ก่อนจะพิจารณาเปิดการจราจร ซึ่งจะสามารถระบายคนแล้วก็ระบายรถได้มีระบบมากขึ้นค่ะ ถ้าหากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถที่จะสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ
เรื่องการวางแผนการเดินทางและการศึกษาเส้นทาง

เพราะว่านอกจากท่านที่เอารถมาเองแล้ว
ท่านที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะแล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพมนคร
ก็ต้องแบ่งปันให้พี่น้องจากต่างจังหวัดที่เขาเดินทางเข้ามาด้วยนะครับ
ศึกษาจุดจอดรถจุดจอดคอยนะฮะแล้วก็จุดพักรถต่างด้วยนะครับ
สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ